การที่พัทลุงค่ะคุณผู้ชมคะชาวเผ่ามันนิสองคนได้ออกล่าสัตว์แล้วก็หายตัวไป
เป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะมีการระดมกำลังกันเพื่อติดตามหาตัวกัน
และล่าสุดก็คาดว่าทั้งคู่น่าจะเสียชีวิตแล้วค่ะ เนี่ยค่ะคือบุคคลสองคนที่กำลังตามหาตัว
เพราะว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าสองคนนี้หายไปคือในแว้งกับในทง
เป็นพี่น้องกันนะคะเขาออกไปล่าสัตว์ไปหาของป่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาบริเวณเขาเหลิม
พร้อมอุปกรณ์ในการล่าสัตว์ก็มีมีดกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ลูกดอกด้วย
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กลับที่พักนะคะทางประหลัดจังหวัดพัทธลุง
ก็เลยนำทีมพร้อมกับชาวบ้านในพื้นที่กว่าสองร้อยคน
ตั้งศูนย์ค้นหานะคะตรงน้ำตกไพวัน
เพื่อที่จะวางแผนการเดินเท้าเข้าไปที่เขตบริเวณภูเขาบรรทัศน
ซึ่งเป็นเทือกเขากั้นระหว่างจังหวัดพัทธลุงกับจังหวัดตรังนะคะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าหายไปนานผิดสังเกตนะคะเพราะว่าชาวชาวมันนี้เนี่ย
ปกติจะมีความคุ้นเคยกับสภาพป่าเวลาออกไปหาของป่า
ช้าสุดสองวันเขาจะต้องกลับมาแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย
หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถออกมาได้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ไปกรีดยางที่เขาเฉลิมบอกว่า
เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังกล้องทั่วป่าเลยค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเสียงมาจากตรงไหนเขาก็เลยมีการจัดกำลังกันนะคะ
เข้าไปตรวจสอบตรงพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน
ซึ่งอยู่ห่างจากตรงที่พักของชาวมันนิประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ไปตรวจสอบตรงจุดนั้นก็ปรากฏว่าไปเจอของของทั้งคู่เนี่ย
กระบอกตุดสำหรับเป่าลูกดอกยิงสัตว์ป่า
กระสอบใส่อุปกรณ์เครื่องมือสำหรับล่าสัตว์
หลังจากนั้นเขาตามต่อไปนะคะตรวจสอบตรงโพงหินซึ่งไม่ห่างกัน
ตรงนี้ค่ะปรากฏว่าได้กลิ่นเหม็นคลุ้งออกมาเลยค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นกลิ่นจากศพของทั้งสองคนนะคะ
เข้าไปในโพรงหินแล้วโพรงเนี่ยคงจะถล่มลงมาแล้วทับร่างนะคะ
ก็ทำให้ทั้งคู่อาจจะบาดเจ็บสาหัสหรือว่าขาดอากาศ

ตอนนี้ทีมช่วยเหลือก็กำลังคุยกันถึงแนวทาง
การกู้ร่างของทั้งคู่ออกจากโพรงหินตรงจุดนี้นะคะ
สำหรับ ชาติพันธุ์เงาะป่ามันนิด

เรารู้จักกันในนามเงาะป่าหรือว่าซาไก่นั่นเองนะคะ

ปัจจุบันมีกันอยู่ สามสิบห้า คนเท่านั้นเองค่ะ
ทุกคนก็จะใช้นามสกุลเดียวกันว่ารักกงหราปัจจุบันจะอาศัยกันอยู่แถวแถวน้ำตกไพรวัน
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดพัทลุงนะคะในพื้นที่ตำบลคลองเหลิมจังหวัดกงหราค่ะ